ว่าวันนี้วันที่สิบหกเมษายน

บอกว่าเดินทางไปไหว้สารแม่พึ่ง
ที่วัดทัพกระดานที่สุพรรณบุรี

พี่ฝนเนี่ยเสี่ยงจับลูกปิงปองตัวเลขให้หน่อย

ให้ดูเอานะ นี่นะอ๋อมีคนขอถ่ายด้วยอะอะนะ
เค ไม่พูดนะไม่ อุ้ย อะไรเนี่ย เห็นไหมคะ เสี่ยงโชคกันดูนะคะ
เผื่อว่าเดี๋ยวพี่พึ่งจะให้โชคนะคะ

เอาจากที่สุพรรณลงใต้ไปนครศรีธรรมราชหน่อยค่ะ

จุดประทัดบูชาไอ้ไข่วัดเจดี

ดูสิใส่เสื้อสีสันสีชมพู

คนดูคนฟังเขาก็รอว่า

ใหม่ก็ถือให้นักข่าวดูแบบนี้เลย

โหนึกว่าจะดูซูมที่เลขปลายประทัดของพี่ใหม่

เห็นแล้วครับชัดเจน

น้องเดินทางไปไหว้สาร
ฮันนี่ศรีอีสานนักร้องลูกทุ่งหมอลำ

และเสียชีวิตตรงจุดนี้นะครับแล้วก็มีการตั้งศาล
โดยคุณเต๋าขอพรให้อยู่ดีมีแฮงฮะ
แล้วคุณผู้ชมดูตรงนี้หน่อย
น้องเขาบอกว่าเพราะพลังศรัทธาแม่
ก็ตั้งใจเดินทางมาระยะทางทั้งหมด
จากเชียงใหม่มาศรีสเกตเก้าร้อยสิบห้ากิโลเมตร
แฟนก็มาร่วมสาธุกันใหญ่ไหนดูตรงไหนฮะ
ส่วนคนนี้นะครับไปตรวจโควิดอยู่ดี
ไม่รู้ได้เลขเด็ดมาได้ยังไง
คุณพศอานนท์นี่ครับไปรอคิวตรวจหาเชื้อ

คุณพศก็เอาเลขบัตรคิวนี่แหละฮะ

เห็นพี่พศไปแล้วต่อต่อกันเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
มนต์สิทธิ์คำสร้อยผู้มาก่อนการค่ะ
เพราะว่าย้อนไปต้นเดือนเมษาช่วงวันที่แปดเมษา

ว่างวดนี้ชอบพี่มนต์สิทธิ์ก็บอกว่าชอบเลขอะไรบ้าง
แล้วก็บอกด้วยนะว่าชอบก็ซื้อไม่ชอบก็ผ่าน
ใช้วิจารณญาณในการชมเอามีเท่าที่เห็นครับ

แล้วนอกจากนั้นเนี่ยพี่มนต์สิทธิ์ก็บอกอีกด้วย
ว่าแต่จะซื้อเพิ่มอีกอยู่นะอันนี้แค่น้ำจิ้มเบาครับ
แล้วพี่มนต์สิทธิ์ก็บอกวันเกิดด้วย

ส่วน ห้าหกห้าเจ็ด เนี่ยคืออายุ

เขาบอกว่าเป็นคะแนนของรายการทีวีที่สะสมได้
พี่มนต์สิทธิ์บอกทุกเลขที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันจริงค่ะ
แล้วเมื่อวานนี้นะคะพี่มนต์สิทธิ์ก็โพสต์ภาพน้องหมา
หมาชื่อซันเดย์นอนหลับปุ๋ยอยู่ใกล้กับลอตเตอรี่ที่โชว์
ครับพอประมาณนะใครจะเสี่ยงโชคนะครับ
ก็ซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลอย่างถูกต้องตามกฎหมายนะครับ